แต่ว่าเรื่องของโควิดเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบให้ใครหลายคนอาจจะไม่มีรายได้ไม่มีงาน
ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่หนุ่มคนนี้ค่ะเขาก็ประสบปัญหาได้เหมือนกัน
แต่ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ด้วยการไปขายพิซซ่ามีรายได้เยอะแยะเลยค่ะ
ไปที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะไปพบกับนายพงธวัฒน์เพชรจำนงหรืออาตี
อาตีเนี่ยเมื่อก่อนนะเขาเป็นนุ่มไกด์ บริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่ง
แต่ว่าถูกพิษโควิดสิบเก้าไงค่ะงดเที่ยวนักท่องเที่ยวก็เข้ามาประเทศไทยไม่ได้
นักท่องเที่ยวเองก็เป็นคนไม่อยากไปไหนกันก็เลยทำให้ไม่มีงานนะคะ
ไม่มีทัวร์ในช่วงนั้นก็เลยคิดว่าจะต้องผันตัวไปทำอาชีพอื่นละ
ด้วยความที่ตัวอาตีเนี่ยนะคะเคยรับงานพิเศษเป็นเชฟในโรงแรม
ก็เลยได้รู้จักกับพ่อครัวชาวอิตาเลียนอืมยังไงทีนี้ก็เลยไปคุยกัน
ขอเรียนรู้เรื่องการทำพิซซ่าเอาแบบสูตรอิตาเลียนแท้เลย
เขาบอกว่าจะนำไปสร้างอาชีพสู้กับโควิด
นี่ค่ะคุณผู้ชมร้านเขาเนี่ยเป็นรถฟู้ดทรัคคือเอารถมาต่อนะคะ
ให้เป็นเหมือนร้านเล็กนะคะ
ที่สามารถขับไปจอดบริเวณหน้าหมู่บ้านตรงไหนตรงไหนก็ได้
เป็นการอำนวยความสะดวกด้วยลูกค้าก็จะได้หาซื้อกันได้ง่าย
ทีนี้ต้องบอกว่าพิซซ่าของอาตินี่นะ

เครื่องปรุงต่างก็มีหลายชนิด
วัตถุดิบต่างที่นำมาทำพิซซ่าก็นำเข้ามานะคะคือมันไม่เหมือนกันไง
ถ้าซื้อในประเทศกับนำเข้ามาจากอิตาลีแท้มันไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความพิเศษของที่นี่นอกจากนั้นแล้วนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความพิเศษก็คือแป้งค่ะแป้งเนี่ยบางกรอบเห็นไหม
คือไอ้พิซซ่าเตาฟืนแบบนี้มันจะต่างจากพิซซ่าอื่นๆทั่วๆไปที่มันแป้งมันจะบางกรอบ
ใช่แล้วมันก็จะได้กลิ่นของเตาถ่านนะคะแล้วก็ได้ความกรุบกรอบของแป้งบาง
ทีนี้อบด้วยเตาถ่านก็ต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมประมาณสัก สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะ
ด้วยความสามารถด้วยความเชี่ยวชาญก็ได้พิซซ่าออกมาแม้มันจะไม่กลมแต่ว่ามันดูน่าทานจริง
มันเป็นแฮนดเมดอะคุณผู้ชมส่วนขนาดมีให้เลือกนะคะตั้งแต่สิบสองนิ้วถึงสามสิบนิ้วเลย
ขนาดราคาเนี่ยเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นขายตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มเลยนะคะ
ใครที่อยากจะไปทานไปแวะที่รถฟู้ดทรัคนี่ได้นี่มีป้ายโชว์ให้ดูอาตีพิซซ่าถาดยักษ์นะคะ
ก็จอดอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านโคกศรีตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
อยากกินพิซซ่าของแท้ดั้งเดิมคุณไม่ต้องบินไปอิตาลี
เดินทางไปโคราชคุณก็มีโอกาสได้กินแล้วอะ ไม่ธรรมดานะคะ อร่อยได้เลยง่ายๆใช่ ครับ